คุณผู้ชมคะ สิบสาม มิถุนายน ครบรอบการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งค่ะ
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะแล้วก็เป็นประจำทุกปีที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็จะมีการจัดงานทำบุญครบรอบนะคะแล้วก็จะมีไฮไลท์ก็คือการเสี่ยงเซียมซี
เป็นประจำทุกปีเลยค่ะคือแม่พึ่งเนี่ยให้โชคให้ลาบคนเยอะนะครับ
ทุกปีเลยนะคะพาไปดูบรรยากาศตลอดทั้งวันเลยค่ะตั้งแต่ช่วงเช้า
มีแฟนเพลงก็ไปรอกันเขารอกันตั้งแต่เมื่อคืนมากันจากหลากหลายพื้นที่ค่ะ
มีอดีตสามีของคุณพุ่มพวงนะคะนายไกรสอนลีละเมคิน
ลูกเพชรพุ่มพวงลูกชายคนเดียวของคุณพุ่มพวง
คุณสลักจิตดวงใจดวงจันทร์น้องสาวก็มีกลุ่มนักแสดงนะคะ
ก็พากันเข้าไปที่สาราการประเรียนสุธรรมรัฐราชบำรุงสถานที่ตั้งอัฐิ
เพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับราชินีเพลงลูกทุ่งตลอดกาล
แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
หลังจากเสร็จพิธีคุณไกรสอนและลูกเพชรรวมถึงคุณสลักจิต
ก็ตามคำร้องขอของแฟนที่ไปนะคะ
ก็ไปที่หุ่นที่หนึ่งของพุ่มพวง
หุ่นนี้ตั้งอยู่สาลาริมสะน้ำของวัดค่ะ
คุณไกรสอนบอกกับหุ่นของคุณพุ่มพวงว่า
โชคให้ลาบกับแฟนเพลงหน่อยนะ
เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าปีที่แล้วเขย่าออกมาเลขคือตรงเลยอะ
ปีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่าได้เลขอะไรนะคะ
ลูกเพชรปีนี้อายุสามสิบสองนะคะเป็นคนเขย่าค่ะ
เดี๋ยวรอดูนะเลขที่ได้
ค่ะ ตามนั้นค่ะ
ก็เป็นวันครบรอบการจากไปของคุณพุ่มพวงพอดีอะค่ะ
ก็สิบสาม ใช่ อ่าสิบสามมิถุนายน
ก็เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า แปดมาจากไหน แล้วแปด
ไม่เป็นไรก็เข้าไปหาลอตเตอรี่ก่อน ใช่
มาจากไหนไม่สำคัญแล้วล่ะตอนนี้ นะคะ

แม้จะจากไป ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็ตามค่ะ
หวยก็ยังขายดีเหมือนเดิม
ครับได้มาแล้ว ครับ อ่าโอเคขอให้ถูกรางวัลที่สอง เพราะวันที่
รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวพ่อพ่อจะเอา ไม่อยากจะโชว์นะฮะเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว คนนี้มาทางพี่นี่ นะครับ
ขอให้แฟนเพลงทุกท่านร่ำรวย มีสุขภาพดีๆนะครับเพราะว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยให้คนมาเยอะแล้วมีแต่ให้อย่างเดียว
ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งของเวลาที่มีอะไรที่ครบรอบของพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะแต่ผมว่าจุดประสงค์หลักแล้วเนี่ยทุกคนก็คือ คิดถึง
นึกถึงบทเพลงที่พุ่มพวงดวงจันทร์เคยร้องเอาไว้ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนร้องแล้วก็ฟังกันอย่างมากมาย